หกนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะคะคุณผู้ชมยังคงอยู่กับข่าวเช้าหัวเขียวที่เดียวที่มีดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบสวยด้วยดอกกุหลาบสีเหลืองสีชมพูและสีแดง
แล้วนี่มาแล้วมาแล้วรับบินมาละอย่าเพิ่งไปค่ะแผลงสอนมาปักอกพี่ก่อนแล้วค่อยไป
คิวปิดกรรมเทพน้อยก็จะบินผ่านแบบนี้นะคะที่บอกแบบนี้เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะถึงแล้วพรุ่งนี้นี่แล้วค่ะ
วันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบเชื่อว่าหลายพื้นที่ขายดิบขายดีบางดอกเนี่ยคนจองบางดอกต้องนำเข้า
เอาค่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะสำหรับการซื้อขายดอกไม้
ที่ร้านตลาดดอกไม้แถวแถวตลาดต้นลำไยในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ
บรรยากาศคึกคักแล้ว ต้อนรับวันวาเลนไทน์ปีนี้ดอกกุหลาบปรับราคาขึ้นเล็กน้อย
เกรด เอ ดอกละ ยี่สิบ บาท ส่วนการจัดเข้าช่อราคาจะเริ่มต้น หกสิบ บาทเป็นต้นไปนะคะ
แต่ที่พิเศษกว่าทุกปีปีนี้ทางร้านบอกว่ามีกุหลาบฮอนแลนด์
สีสันมันจะแปลกตาหน่อยนะมันจะไม่ใช่สีแดงค่ะ
มันจะเป็นสีดำบางดอกเป็นสีน้ำเงินเขาบอกกระแสมันมาแรง
ทำให้ถ้าคุณไปสั่งกุหลาบฮอนแลนด์ช่อละประมาณ สี่พัน บาท
โดยดอกกุหลาบฮอลแลนด์นำเข้าจากเนเธอร์แลนด์แล้วก็จะส่งมาถึงเชียงใหม่
เช้าวันนี้พอถึงเช้าวันนี้ใครที่สั่งไว้เขาก็จะเข้าช่อไว้เลย
และพรุ่งนี้มารับไปให้คนที่เรารักได้เลยค่ะ ค่ะ
ส่วนที่สุราธานีนะคะบรรดาร้านดอกไม้
เร่งจะทำช่อดอกไม้เหมือนกันตามออเดอร์ลูกค้าเขาจะสั่งไว้ล่วงหน้านะ
ปีนี้พบว่าเทรนด์แบบเกาหลีเกาหลีมันมาแรงค่ะ
ลูกค้าเน้นซื้อดอกไม้สดอบแห้งแล้วก็ย้อมสี
จากนั้นเอาใส่กล่องไม้แบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็นจะได้ดอกเดียว
แต่มันสวยแล้วมันก็เก็บไว้ได้นานเพราะว่าเป็นช่อบางที
เอากลับบ้านไปใช่อยู่มันแพงแต่พอมันเหี่ยวไป
เอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะ ดอกไม้ย้อมสีทอง
เขาบอกมาแรงไม่ว่าจะเป็นดอกชะบาดอกหางกระรอกดอกกุหลาบ
แม้ว่าจะราคาแพงกว่าดอกไม้สดแต่ลูกค้ามองว่ามันคุ้มค่า
เก็บไว้ได้นานไม่ต้องกลัวว่าดอกไม้จะแห้งเหี่ยว
เหมือนความรักก็คือเปรียบเสมือนความรักถ้า เอาไว้ได้นานๆเพราะมันจะ ดูดูแบบ
เขาก็อยากจะให้เก็บไว้ดูนานๆแบบนี้ นะคะอ๋อ อยากให้สดตลอด
ถ้าสดแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วก็เอาไปทิ้งแล้วนะคะ
ราคาจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบจนถึง ห้าพัน บาทคุณ
ธรรมดานะแพงเหมือนกันนะคะเนี่ยแบบนี้และสุดท้ายค่ะที่สุรินทร์
วันวาเลนไทน์หลายคนบอกเป็นเรื่องดี ไปจดทะเบียนกันหน่อย ทำไมอะ
เขาจดทะเบียนธรรมดาก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นเมืองช้าง
จดทะเบียนสมรสบนหลังช้างและเป็นงานใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
เริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วค่ะ สิบสาม สิบสี่ กุมภาพันธ์
ก็จะมีกิจกรรมแห่ขันหมากบนหลังช้าง
พิธีสมรสหมู่หกสิบคู่
จัดขึ้นตามธรรมเนียมของชาวกูยหรือที่เรียกว่าพิธีฮาวปลึงจองใด
พร้อมมีพิธีบายศรีสู่ขวัญและก็เลี้ยงอาหารช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
นอกจากนี้พื้นที่อื่นก็จะมีการจดทะเบียนใต้น้ำจดทะเบียนใต้ทะเล
ใช่นะเป็นบรรยากาศที่เป็นเทศกาลแห่งความสุขนะคะ